แม้ช่วงนี้รู้สึกว่าเครียดนะหาเลขกันอยู่นะ
เดี๋ยวพาไปคลายร้อนด้วยการรับประทานไอศครีมกันนะคะ

ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราทานไอศครีมก็จะเป็นรสวานิลา

ถ้าเป็นพวกเชอร์เบ็ดหน่อยก็จะเป็นรสมะนาว
แต่ว่าคราวนี้นะคะที่เราจะพาไปร้านนี้เนี่ย
และรสชาติพิเศษมากก็คือเป็นรสไอศครีม
มะม่วงน้ำปลาหวาน
แล้วก็นี่มะยมพริกเกลือ
โอ้โหมะยมพริกเกลือขนุน อัญชัน ขนุนอัญชัน
ดูแต่ละรสชาตินี่มันโอ้โห
มะนาวเลมอนมะม่วงน้ำดอกไม้

ร้อนแบบนี้น่าจะคลายร้อนกันได้นะคะ
สำหรับไอศครีมหลากหลายรสชาติที่เห็นอยู่นี้
มีไว้บริการลูกค้าที่มาเยือนร้านต้นรักโฮเมดไอศครีมค่ะ
บริเวณกลางซอยต้นรักหมู่สี่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
ซึ่งร้านนี้นะคะก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับใครที่ชื่นชอบในการทานไอศครีมนะคะ
โดยเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าว่ามีแนวคิดก็คือนำผลไม้พื้นถิ่น
มาเป็นวัตถุดิบในการทำไอศครีม
ซึ่งเมื่อทำออกมาก็ปรากฏว่ามันเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้ามาก
โดยเฉพาะนี่แหละคุณไอศครีมรสมะม่วงน้ำปลาหวาน
เมื่อสักครู่เราเห็นไหม จะมีการราดน้ำปลาหวานเนี่ยลงไป ครับ เนี่ย
ผมนึกว่าเป็นพวกน้ำชงน้ำเชื่อมอะไร
คือเป็นน้ำปลาหวานส่วนอันนี้
ของหวานแล้วก็มีความเผ็ดลงไปด้วย
ใช่ก็จะเหมือนเราทานมะยมจิ้มพริกกับเกลือ
นาต่อไปเนี่ยก็จะเป็นมะยมจิ้มกับกะปิ

แต่ว่าก็เป็นไอศครีมแบบโบราณนะคะ
ที่นิยมกันมากเลยก็คือไอศครีมมะพร้าวอ่อน

หวานมันนะคะแต่ว่าเธอเองก็เลยอยากจะสารต่ออาชีพนี้
จึงไปเรียนเพิ่มเติมด้านการทำไอศครีมแบบโฮเมดขึ้นมา
ก่อนจะมาเปิดร้านขายนะคะโดยเน้นการขายผลไม้ตามฤดูกาลแบบนี้มาเป็นวัตถุดิบหลัก
อย่างเช่นอีกหนึ่งเมนูมะม่วงเบามะยมขนุนจำปาดะ
ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากลูกค้าเลย
ค่ะ คราวนี้อยากจะมาเริ่มใหม่เนื่องจากว่า ลาออกจากงานแล้วก็มองหาอาชีพ มองหาอาชีพที่ว่าได้ทำอยู่กับบ้าน แล้วก็ เอาวัตถุดิบที่มีในในพื้นที่นี่แหละมาทำเป็นไอติม ของจังหวัดสตูลของภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าถึงหน้าจำปาดะก็จะทำไอติมจำปาดะลูกค้าก็จะ
มีกลิ่นแรงนิดนึงบางคนก็จะชื่นชอบกันนะคะ
ก็อย่างที่เจ้าของร้านบอกนะคุณผู้ชมว่าที่นี่ก็มีไอศครีมแบบหลากหลายรสชาติมาก
โดยเฉพาะโดยนอกจากมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วก็มะยมพริกเกลืออะไรอย่างนี้
ก็ยังมีอย่างที่เราบอกกันไปมากมายแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะคะ
ได้รับความนิยมมากเลยโดยเฉพาะสาวค่ะคุณชนะ
สาวเขาชอบทานไอศครีมนะคะแต่บางคนเขาก็กลัวอ้วนแบบดิฉันอย่างนี้
ก็เลยแบบเออทานไอศครีมร้านนี้ได้อย่างจุใจเพราะว่ามันไร้ไขมัน
แล้วก็ราคามันก็ถูกมากคือขายถ้วยละยี่สิบบาทเท่านั้น
ถือว่าเป็นร้านเดียวในจังหวัดสตูนนะคะที่ทำไอศครีมโฮมเมด
แล้วก็รสชาติอร่อยราคาถูกแบบนี้
สาวนี่ก็แปลกนะบางทีเนี่ยนะอยากจะทานแต่ก็กลัวอ้วน

ทานไปแล้วอ้วนก็มาโทษอีก

คือมีคนมาเล่าให้ฟังเราก็หนักใจแทนเขา

ถึงว่าล่ะคุณก็เพิ่มคือตามไปด้วย

นี่แหละสาวก็ไม่ต้องกลัวอ้วนกันไปทานได้ไอศครีมร้านนี้นะคะ

คุณผู้ชมส่งมาว่าดิฉันไปทำอะไรมาสมบูรณ์ขึ้น
เดี๋ยวฉันจะทานไอศครีมร้านนี้แล้วคอยดูไม่ทานอะไรเลย
ดูสมมุติแบบว่าดูสุขภาพดี คุณผู้ชมก็